ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข

คุณผู้ชมมีเวลาอีกแค่สองวันเท่านั้นนะคะ

เชื่อว่าหลายคนตอนนี้กำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะ
คือที่มหาสารคามเนี่ยนะคะมีชาวบ้านค่ะ
เขาไปส่องเลขทะเบียนของรถคันที่เกิดอุบัติเหตุ
คนที่เขาไปขับรถและเกิดอุบัติเหตุ
เขารับสารภาพบอกว่าไปดื่มยาบำรุงกำลังมา
แต่ยาบำรุงกำลังมันมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วย
มันก็เลยทำให้เกิดอาการเมานะคะ
เสียหลักตกข้างทางชาวบ้านเขาก็เลยเอาทะเบียน
กะจะเอาทะเบียนไปตีเป็นตัวเลขเสี่ยงโชค
ส่วนที่อีกหนึ่งที่พาคุณผู้ชมไปดูไก่
เป็นไก่แจ้ไปออกไข่อยู่ในกระถางทูบ

เพราะว่าเป็นกระถางทูบบนสาลาเรือแม่ลำดวน
วัดเกาะเทวดาเท่านั้นแหละค่ะ
พอประชาชนทราบข่าวก็ไปกราบไหว้
ขอเลขกันนะคะนี่คือภาพนะคะ
สารเจ้าแห่งนี้อยู่ในอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประชาชนเดินทางไปที่ศาลาเรือแม่ลำดวน

ไปตัวเปล่าได้ไหมไม่ได้นะคะ
ต้องเอาดอกไม้ทูบเทียนและแป้งฝุ่นไปด้วย
ไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากเรือขุดโบราณ

จากไม้ตะเคียนอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านร่วมกับพระสงฆ์นำเรือตะเคียนนี้
ซึ่งเขาเห็นว่าโผล่ขึ้นมาจากบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำตาปี
แล้วก็เอาขึ้นมาเก็บไว้ที่วัดเกาะเทวดา
จากนั้นก็มีคนเข้ามากราบไหว้มาบนบานมาขอโชคขอลาบ
และเคยมีคนมาขอโชคลาภเนี่ยได้รางวัลไปแล้วหลายงวด
แต่ณปัจจุบันนี้มีความฮือฮาอย่างมาก
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้จะเห็นภาพเป็นไข่นะคะ
เป็นไข่ของไก่แจ้เขาไปไข่อยู่ในกระถางทูบกระถางเทียน
วางอยู่ด้านหน้าเรือขุดโบราณแม่ลำดวนค่ะ
มีจำนวนทั้งหมด ห้า ฟอง
ตรวจสอบพบว่าไข่จำนวนห้าฟอง
มีเปลือกสีน้ำตาลสี่ฟองมีเปลือกสีขาวหนึ่งฟองเอ้า
มันต้องแยกแยะแจกแจงขนาดนี้ใช่ไหม?
เป็นว่ามันไม่เหมือนกันเรานำเสนอข้อเท็จจริงให้ฟังเฉยนะคะ
แต่ว่าคนที่เขาไปดูเขาก็แตกตื่นไงเขาก็เอ๊ะทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีการนับจำนวนกันไว้เอาตีเป็นเลขกันไปต่างนานานะคะ
ก็มีหลายตัวเลขให้คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกัน
บอกว่าไข่ดูเป็นเลขอะไรนะมีจำนวนเท่าไหร่นะแบบนี้ใช่ไหม
ลักษณะของไข่เป็นเลขอะไรประมาณนี้นะคะ
ที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่บอกว่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เกิดขึ้นที่อำเภอบรบือนะคะ
มีเหตุการณ์รถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนมหาสารคามค่ะ
เขาเสียหลักตกถนนแล้วก็ไปชนชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง
ชนบ้านของชาวบ้านนะคะที่อยู่ข้างทางได้รับความเสียหาย
ในรถกระบะหลังรถพบขวดยาบำรุงร่างกายห้าขวดด้วยกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปเสียหลักวิ่งไปตามขอบถนนเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนงู

ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปที่บ้านของนายสมจิตเทียบคำ
รถไปวิ่งชนประตูกระจกอลูมิเนียมทะลุเข้าไปในบ้านเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปชนกับรถจักรยานยนต์รถยนต์
และไปหยุดนิ่งห่างจากเจ้าของบ้านที่นอนดูทีวีอยู่บนเตียงเมตรเดียวเท่านั้นเอง
สอบถามนายอภิวัตธุรธรรมคนขับรถที่อยู่ในสภาพมืนเมา

เขารับสารภาพว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังผสมแอลกอฮอล์
ซึ่งข้างขวดก็มีสัญลักษณ์รูปพญานาค
หลังดื่มไปห้าขวดมีอาการมืนเมาค่ะ

แต่ก็มาเสียหลักลงข้างทางและชนเข้ากับบ้านของประชาชนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่ายินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเลย
เจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนชาวบ้านนอกจากมาช่วยแล้ว
มาช่วยเจ้าของบ้านมาช่วยคนที่ติดอยู่ในรถแล้วนั่นนะคะ
เขาก็เอาเลขที่บ้านเอาเลขทะเบียนรถไปตีเป็นเลขเด็ดตามระเบียบนะคะ
คันที่เกิดอุบัติเหตุที่เป็นรถกระบะนะคุณนะ
หมายเลขทะเบียนกไก่จจานแปดแปดสามศูนย์ มหาสารคามค่ะ